รายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่ออกมานะครับ
ถ้าตรวจสอบดูแล้วจะพบว่า
มีนักการเมืองที่ได้เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกอยู่สิบสี่คนด้วยกัน

โดยเป็นรัฐมนตรีชุดเดิมจากรัฐบาลคอสชหกคน
และเป็นการจัดสรรให้กลุ่มกวนทางการเมือง

จำนวนนี้มีรัฐมนตรีหน้าใหม่ ห้า คน

ที่อำลาพักประชาธิปัตย์มาตั้งแต่การเคลื่อนไหวกปปส.
อย่างนายนัทพลทีพสุวรรณปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรค

และเป็นอดีตผู้บริหารในหลายบริษัท
มือประสานสิบทิศในการระดมทุนเข้าพัก

ที่ปรากฏตัวเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
อยู่ข้างกายพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

ที่เคยเป็นทั้งรองผู้ว่าราชการ
และโฆษกกรุงเทพมหานคร

หนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกตั้งคำถาม

ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร

ในฐานะแก่นำสสภาคเหนือ

บุตรชายคนที่สี่ของตระกูลคุณปลื้ม
ที่ตัดสินใจนำอดีตสสพักพลังชน

ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม
ตามคำมั่นสัญญาที่เคยตกลงกันไว้
นายอธิรัฐรัตนเศษอดีตสสเพื่อไทย

นำทีมชิงเก้าอี้สอสอมาได้หลายพื้นที่
นอกจากจะได้รับหน้าที่เป็นประธานวิบรัฐบาล
นายอธิรัฐยังได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วย

ซึ่งนับว่าเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในรัฐบาลนี้
ด้วยวัยเพียง สามสิบห้า ปี

ได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีเจ็ดคนแปดตำแหน่ง
รอบนี้มีรัฐมนตรีใหม่แกะกล่องสองคน
คือนายนิพนธ์บุญญามณีอดีตสสห้าสมัย
และนายกอบจสงคราที่เพิ่งลาออกจากตำแหน่ง
เพื่อมารับเก้าอี้สำคัญสำหรับงานท้องถิ่น

รองหัวหน้าพักที่ดูแลพื้นที่ภาคกลาง

เข้าป้ายเป็นรัฐมนตรีชนิดไม่มีคู่แข่ง
ภูมิใจไทยมีรัฐมนตรีหน้าใหม่ถึงห้าคน
เริ่มจากนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพัก

ผู้มากบารมีในพักและจังหวัดบุรีรำ

ดูแลระบบขนส่งและการคมนาคมของประเทศ

เจ้าของธุรกิจพลังงานและคลังสินค้ายักษ์ใหญ่
จากฝั่งอันดามันเป็นตัวแทนนางนาธี
ภรรยาที่เพิ่งถูกพิษคำตัดสินของศาล

เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว

สสหลายสมัยแห่งอุทัยธานี
ต้องลาออกจากนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานี
มารับตำแหน่งรัฐมนตรีแทนพี่ชาย
หลังไม่สามารถฝากกระแสวิพากษ์
ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลได้สำเร็จ
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดีกรีด็อกเตอร์ทายาทนักการเมืองชื่อดัง อย่างนายสุนทรวิลาวัน สสแปดสมัย แห่งปราจีนบุรี ครั้งนี้ทำพื้นที่
นำสอสอเข้าสภาได้ยกจังหวัด
ส่วนนายวิรสักหวังสุภกิจโกศลหรือกำนันป้อ
เจ้าของโรงงานแป้งมันยักษ์ใหญ่สามแห่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับฉายาแป้งมันพันล้าน
ได้เป็นผู้บริหารดูแลการค้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ส่วนรัฐมนตรีหน้าใหม่จากอีกสองพักการเมือง
คือหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหรือหม่อมเต่า
อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและปลัดกระทรวงการคลัง
เจ้าตัวยอมรับไม่ใช่ตัวจริงในการเจรจา
แม้จะมีตำแหน่งหัวหน้าพักรวมพลังประชาชาติไทย
ปิดท้ายที่นายเทวัลลิปตะพันลบ
เก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาครองในวินาทีสุดท้าย
หลังส่งเสียงน้อยใจช่วงสัจจะลูกผู้ชายไปถึงนายกรัฐมนตรี